คนนี้เนี่ยถึงแม้ว่าจะมีดราม่ารายวัน
สำหรับสาวแต้วนัทพรนะคุณผู้ชมนะ
คือต้องบอกว่าแข็งแกร่งสมกับฉายาเจ้าแม่นาคีตัวจริงเลยค่ะ

ซึ่งชาวเน็ตบางรายเนี่ยก็ยังคงตามแซะอยู่ไม่เลิกอะนะ

เหตุการณ์ล่าสุดเนี่ยมันเกิดจากการที่น้องแต้วเนี่ย
เขาใส่กางเกงขาสั้นแล้วก็มันเป็นมุมภาพมุมภาพนี้
ก็เลยทำให้ทุกคนเข้าใจผิดเพราะขามันค่อนข้างเล็กไง
คือขาน้องแต้วปกติก็เล็กอยู่แล้วแล้วพอเป็นมุมภาพนี้

ซึ่งจากการที่เจอคอมเมนต์แรงแทบจะทุกเรื่องที่จะขยับตัว
เพราะแล้วก็ยืนยันด้วยว่าไม่คิดจะฟ้องใครค่ะ
มุมกล้องด้วยแล้วมันก็เป็นขาเราเองด้วยแล้วก็แบบทำไงอะสูบลมหมอหรืออะไร ก็ก็เราก็รู้สึกว่ามันไม่ได้ไม่ได้เป็นปัญหาสำหรับเราพอกลับมาคิดก็เข้าใจได้ว่าหลายคนเขาก็อาจจะมองแป๊บเดียวแบบสองวิแล้วเขาก็พิมพ์อะไรอย่างเงี้ยก็โอเคค่ะไม่รู้จะเอาอะไรคืนนะคะแบบเหมือนหมายถึงว่าเราก็ไม่ได้เสียอะไรนอกจากแบบอาจจะ
ความไม่เข้าใจนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยสำหรับแต้วนะ เรื่องที่มันเป็นคอมเมนต์แย่ๆอะไรต่างๆ
มันเป็นเรื่องเล็กน้อยมากกับกับสิ่งที่อุปสรรคต่างๆในการทำงานที่ต้องดิวทุกอย่าง

โอ้โหสตรองมากเลยนะคะลอยตัวเหนือดราม่าของจริง
ส่วนเรื่องหัวใจกับไฮโซไนค่ะตอนนี้แต้วบอกว่าแฮปปี้ดีนะ
พอถูกแซวว่าช่วงนี้นางเอกร่วมช่องโดนเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานกันไปหลายคน

ซึ่งแต้วเองก็ยืนยันตามเดิมนะว่าไม่รีบ
โบ้ยไปถามฝ่ายชายเองดีกว่าเรื่องแบบนี้ต้องให้ผู้ชายเป็นคนตอบนะคะ
อกจากนี้ก็ได้แซวเรื่องหัวใจของเพื่อนซีร่วมกวนเฟอร์บี้เต้ยเจรินพร
หลังจากที่นัดรวมตัวกันแต่เต้ยเนี่ยยังฉายเดี่ยวไม่ยอมเปิดตัวคนคุย

กันว่าใครบอกว่าเต้ยไม่มีแฟนก็คนที่ถ่ายรูปนั่นไง อาจจะเป็น ตากล้อง ก็ได้ เออ ไม่แน่ พี่ ที่ร้านก็ได้ใช่ไหมล่ะเฮ้ยถ้าขนาดว่าเพื่อนไม่เคยเห็นนะคนอื่นก็ไม่น่าจะได้เห็นนะ ก็น่าจะยังโสดอยู่ตอนนี้แต่ถ้าเกิดว่า